ดีกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะยินดีต้อนรับคุณแม่เต็มตัวเลยคุณแป้งออนจิราเพราะว่าคลอดเบบีเรียบร้อยแล้วนะคะ
หน้าตาน่ารักน่าชังมากคุณผู้ชมค่ะต้องขอแสดงความยินดีจริงๆนะคะกับคุณแม่มือใหม่แป้งออนจิราค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ป้ายแดงสดร้อนเลยนะคะโพสต์ภาพนี้ค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาลงในอินสตราแกรมนะคะ
เป็นภาพที่หลังจากเธอเนี่ยบินลัดฟ้าไปคลอดเบบีคนแรกที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ก็มีคุณสามีชาวสิงคโปร์อยู่ข้างกายด้วย
เจ้าตัวเขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษค่อนข้างยาวเลยนะคะแล้วก็แปลว่ายินดีต้อนรับเลอาที่สวยงามเข้าสู่โลกใบนี้
แม่รักลูกมากมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากจนไม่รู้จะสัญหาคำพูดอะไรมาบรรยาย
นี่สินะความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นภาพแรกเลยนะครับคุณผู้ชมค่ะนี่นะ
ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกอันนี้ภาพชัดเลยนะคะลูกสาวนะปากนิดจมูกหน่อยจิ้มลิ้มมากๆเลยนะคะ
งานนี้เพื่อนในวงการก็มาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลย จะว่าไป่ ได้เห็นหน้า ลูกสาวคน แรกแล้วก็เห็นครั้งแรกด้วยนะ นี โอ้คุณแม่
เอาจริงชาวเน็ตบอกว่าเห็นหน้าลูกแล้วอยากเห็นอีกหน้าหนึ่งหน้าของคุณพ่อ
หรือว่าลงในโซเชียลส่วนตัวเนี่ยพี่แป้งเขาก็จะมักเอาสติ๊กเกอร์พ่อหมีเนี่ยมาแปะหน้าเอาไว้ค่ะ
นี่ไงนี่ไงภาพที่หอมแก้มเนี่ยค่ะนี่นะคะ
ก็ยินดีด้วยนะคะรอกลับเมืองไทยเนาะ
ก็ยินดีด้วยแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะจ๊ะ